ว้าว

พี่กำปั้นนี่ พร้อมนะ

เราขอบอกว่าไปอยู่บนข้างบนเขาได้ไหม
จะอยู่ข้างบนเขา เป็นเบบี้ไง

บอกว่าสาวที่คุณกำปั้นกำลังกิ๊กอยู่
มาบอกคุณว่าใบหน้าของคุณยังโงเห้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วจะพาไปทำศัยกรรมเสริมโงเห้ง

จริงเรื่องศัยกรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลตัวจากผมเท่าไหร่
ผมก็ทำศัลยกรรมมาพอสมควรเหมือนกัน

ให้ไปแก้ไปเปลี่ยนอะไรอย่างนี้

เชื่อมาเชื่อมันเรื่องฮวงจุ้ยโงเห้งอะไรเนี่ยบนใบหน้า

ถ้าเป็นเมื่อก่อนโอเคอาจจะไปไปปรึกษาไปอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นตอนนี้รู้สึกว่าเราเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วเรา
แบบพอแล้วจุดอิ่มตัวแล้ว

โทษหมอนะหมอก็ทำดีแล้วเราแบบเป็นสายสายฟิตเนส

สมมุตินะคะถ้าคุณนัดเดทสาวครั้งแรกที่ร้านอาหารสุดหรู
พร้อมสั่งอาหารและเครื่องดื่มเต็มโต๊ะมากมาย

ห่อกลับบ้านแล้วก็ไปกินกับเขาที่บ้าน

ว่าทำไมถึงมาไม่ได้เพราะอะไรอะไรยังไง

โอ้ยเป็นผู้ชายเข้าใจโลก เข้าใจโลกเราเข้าใจโลกเรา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

ว่าไงครับอุ้ยกับแฟนคลับกับแฟนเก่าพูดดีเกินไป ว่าไง ว่าไง ดีเกินไป ต้องพูดยังไง ใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้โอ้ อย่าอิน เหรอ บอกความจริง
คือผมว่าเราอยู่ด้วยความจริงดีกว่า

จริงเหรอ อยากทำไงรู้ป่ะ
ประคองหน้ากำปั้นมาแล้วหอมหน้าผาก

แมนอะ เพราะเดี๋ยวไปจับได้ทีหลังเดี๋ยวยุ่ง

เขาคิดไปเอง นั่งอยู่ด้วยไม่ได้ไม่ได้ ความจริงดีที่สุด ไม่ได้ไม่ได้ โอเคโอเค

คุณลืมตาขึ้นมาในตอนเช้า ครับ

เดินออกมาจากห้องน้ำของคุณ
สิ่งแรกที่คุณจะทำคือ

มื่อกี้แล้วนะ ทำยังไงทำยังไง ไม่มีไม่มีไม่มี

อะไรยังไง ไม่ชาร์จเหรอทำไมไม่ชาร์จ

ใครมาจากไหนมาอยู่ในห้องเราเราก็ ต้องงงเหมือนกันนะ งงเหมือนกันเนาะ เออมันก็

ถ้าน้องกำปั้นกำลังพากิ๊กที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานไปช้อปปิ้ง
แต่สาวที่ไปด้วยกันดันเจอสามีของเธอโดยบังเอิญ การที่
แล้วเขาก็บอกว่าพี่กำปั้นคะช่วยน้องโกหกด้วย

เจอสมมุติเป็นแฟนแล้วก็อยู่ดีเดินไปเจอ สามี เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย จับมือจับไม้คืออะไรอะ

ขึ้นอยู่ที่เราว่าเราเราคิดกับผู้หญิงยังไง

โกหกอาจจะแบบว่าหลบหลีกให้อะไรให้
แต่ถ้าเป็นแฟนคิดเป็นแฟนจริงก็เคลียร์ตรงนั้นเลย

อันนี้เป็นเมียของพี่ เพิ่งรู้เหมือนกันวันนี้ทำยังไง ก็ต้องบอกเขาเลยเนี่ยครับเราเป็นเรา ไม่ช่วย

หากเพื่อนรักของคุณมาบอกคุณว่าผู้หญิงที่คุณกำลังจีบเนี่ยนะเป็นคนเจ้าชู้
ผู้ชายทีละแบบเยอะหลายคนเลย
ซึ่งคุณสืบมาแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงคุณจะทำอย่างไร

เคยเจอนะแล้วเราก็แบบเราก็คิดว่าจะปราบเขาได้นะ

สมมุติถ้าเราคบกันผมปล่อยให้คุณเจ้าชู้อย่างนี้

คุณรับถ้าคุณรับได้อะลองดูลองอยู่กัน แต่ถ้าถ้ารับไม่ได้ก็คุณก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่างนี้ตัวตนของกำ
ปั้นก็เจ้าชู้เหรอ เมื่อก่อนอาจจะแบบว่าเจ้าชู้แต่ด้วยพอ
ด้วยอายุมากแล้วตอนนี้อยากมีครอบครัวอยากมั่นคงมากกว่าก็เลยแบบว่าเรื่องเจ้าชู้เราแบบมันผ่าน
แล้ว โอ้ยงั้นหยุดก่อนอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ พี่กับปั้นอยากมีครอบครัวแล้ว ไม่ใช่หลอนเลย พักให้สองสาวกรี๊ดกันเอาไป กรี๊ดไปก่อนแต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรากลับมาคุยกับผู้ชายในฝันของเราคนนี้ต่อ มันไม่ใช่ ให้พัก
อยากมีครอบครัวเหรอคะแล้วแม่ของลูกเป็นยังไงคะแบบไหนอะไรยังไง คือแม่ของลูกอาจจะต้องแบบว่าเออสงบหน่อยอะค่ะ